ส่วนสถานการณ์ในรัฐยะไข่ของพม่ากลับมาตึงเครียดอีกครั้งนะครับ

ล่าสุดเมื่อวานนี้มีรายงานว่ามีทหารถูกสังหารอย่างน้อย สี่ นาย
และมีชายชะกันซึ่งเชื่อว่าก่อเหตุโจมตีเสียชีวิตอย่างน้อย เจ็ด คนครับ
โจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นขณะที่ทหารเข้าไปตรวจค้นพื้นที่ต้องสงสัย
หลังจากเกิดเหตุโจมตีรุนแรงในเมืองหม่องดอทางตอนเหนือของรัฐยะไข่
จนมีตำรวจตระเวนชายแดน เก้า นายเสียชีวิตเมื่อวันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมา
โดยทางการพม่าก็ได้ประกาศเคอร์ฟิลล์สั่งปิดตลาดและโรงเรียน
สั่งห้ามไม่ให้มีการชุมนุมเกิน ห้า คน พร้อมสั่งให้เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจและทหารเข้าประจำการในพื้นที่เพิ่มเติม
ซึ่งเจ้าหน้าที่เปิดเผยนะครับว่าจนถึงขนาดนี้สามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้ สอง คน
และพบความเชื่อมโยงกับผู้สั่งการ ซึ่งแฝงตัวอยู่ทั้งแนวชายแดนฝั่งพม่าและบังกลาเทศ
สำหรับเมืองหม่องดอในรัฐยะไข่เป็นพื้นที่อาศัยของชาวมุสลิมโรฮิงญาจำนวนมาก
โดยเหตุที่เกิดขึ้นก็ยิ่งสร้างความกังวลนะครับว่าอาจจะเป็นความรุนแรงรอบใหม่ที่เกิดขึ้นในรัฐยะไข่
หลังจากที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกิดความขัดแย้งระหว่างชาวพุทธและชาวมุสลิมโรฮิงญา
จนลุกลามกลายเป็นเหตุปะทะรุนแรง มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งร้อย คน และทำให้มีผู้พลัดถิ่น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวโรฮิงญากว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน